ปีสามเราเริ่มเห็นเครื่องรวน
เหมือนเหล้าเก่าเนี่ยนะในขวดเก่า เขย่า มาหน่อยแค่นั้นเองค่ะมา เขย่า
ปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ทีมงานมากกว่า
ที่ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรขอให้ท้องอิ่ม
ฉะนั้นทีมเศรษฐกิจเนี่ยสำคัญ